ต๊อกอีกท่านหนึ่งนะคะเขาก็เจอเรื่องตะลึงเหมือนกัน
เพราะว่าไปเจอกับหินรูปร่างคล้ายกับพญานาคอยู่กลางป่า

เออมาเก็บเห็ดอยู่ดีๆเจอหัวงูยักษ์ งูหรือพญานาคก็บ่รู้มึงเอาเด้อจ้านี่เด้อ นี่หูตา ปาก จมูก มีเกล็ด เอาละสิเอาละสิดูอย่างนี้เหมือนเหมือนกันนะ เหมือนหัวงูแหละ อืม
แต่บางคนบอกถ้าเป็นงูยักษ์ก็คือพญานาค
ลักษณะคุณสังเกตเลยนะมีตามีปาก
มันเป็นรอยแตกของหินเนี่ยเนาะแล้วก็จะมีรอยแตกของหินค่ะ
ซึ่งดูเหมือนกับเป็นเกล็ดงู โอ้ยอย่างนี้เลยอะ

ดิฉันพยายามที่จะไม่คิดมากนะแต่ต้องยอมรับว่าเออมันคล้ายมากจริงนะคะ
ชาวบ้านที่เขาออกไปหาเห็ดในป่าโดยบังเอิญเนี่ยค่ะเขาก็ไปหาตามธรรมชาติของเขา
แต่ปรากฏว่าไปเจอหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ค่ะซึ่งมันอยู่ในอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์

เจอปุ๊บหูเธอตื่นตกใจเข้าไปดูใกล้ไปสัมผัสแล้วก็ไปชี้ไปจิ้มไปจับดูนะคะ
บอกตั้งแต่เกิดมาเข้าป่าหาเห็ดมาไม่เคยเจอหินรูปทรงประหลาดคล้ายกับพญานาคขนาดนี้มาก่อนเลย
หลายคนก็มองว่าหินประหลาดก้อนนี้เนี่ยมันจะตรงกับตำนานที่เล่าว่า
พญานาคกลายเป็นหินของทางจังหวัดกาลสินหรือเปล่า

ก็มีแบบนี้เนอะ
คืออย่างที่เราเคยเห็น หินที่มันรูปร่างคล้ายๆกับหัวงูที่ดังๆน่ะ ค่ะ เออ

ใช่ ถ้ำนาคานาคีต่าง ถ้ำ
คือมี มีแหละนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เพิ่งจะเจอ ใช่ไหม เออ
แล้วเจอด้วยชาวบ้านด้วยที่เขาเข้าป่าไป

ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเหมือนกับที่ที่บึงกาฬอะไรยังไง
แล้วมันอาจจะมี ที่คนเขานิยมไปอะ ที่คนนิยมไปกัน ก็คล้ายๆกัน นะอาจจะเป็นส่วนหัวส่วนหางส่วนตัวหรือยังไงก็ว่า
ถ้าเจอเพิ่มอีกแล้วก็มันกลายเป็นว่าเตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวไง เออนะแต่ว่ามองแง่มุมเรื่องของธรรมชาติมันก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าหินมันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยหลายพันปีถูกไหมฮะ
ก็มีการผูกกร่อนแล้วเป็นรูปร่างต่างๆให้เราได้จินตนาการกันไม่ได้อะยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อที่จะคิดเอาละกันนะคะ